ส่วนนี้วงการลูกทุ่งเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่าแหมโควิดสิบเก้าก็ทำอะไรนะ
ร้องสาวลูกทุ่งเสียงพินจินตลาพูนลาบไม่ได้เลยจ้า
ล่าสุดนะคะพี่จินเนี่ยส่งคลิปมายังบันเทิงไทยรัฐของเรา
แล้วก็ฝากบอกงานเพลงซิงเกิ้ลใหม่ล่าสุดค่ะ
หมอลำออนไลน์จ้า
ไฮไลท์ก็อยู่ที่การได้แม่สีตางบัวทองเป็นนางเอกเอ็มวี
แล้วก็เพื่อให้สมกับการที่เป็นเพลงแบบออนไลน์นะคะ
พี่จินตราเนี่ยจะมีการถ่ายเอ็มวีอยู่ที่กรุงเทพนะ
ส่วนแม่สีตางกับน้องพิมนาคำฮายเนี่ย

มิตรรักแฟนเพลงเตรียมรอฟังโลดเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับเพลงหมอลำออนไลน์ในช่วงนี้นะคะ
ก็ได้ คุณแม่สิตังส้มหยุดโอ้โหจะสะบัดผมยังไงหนูอยากจะเห็นจังเลย
อีสานพาสวน้องพิมพ์นาคำไฮ
น้องภูมิตามติดมาอีกโอ้โหขึ้นหลายกระดกกระแดด

จะสนุกขนาดไหนนะคะ จะมีความเพลิดเพลินยังไงนะคะ
ก็คอยไปชมกันใน เอ็ม วี หมอลำออนไลน์ค่ะ

หมอลำออนไลน์จะเพราะม่วนซื่นกระดอกกระแด้ขนาดไหน

ภาษาอีสานแปลว่ามากเหมือนแบบคักอีหลี
เยอะ ใช่แบบนั้นเลยนะคะ ก็ติดตามดูได้ เมนนี่เมนนี่
น่าจะเป็นต้นเดือนกรกฎาคมได้ฟังกันนะคะ